คุณผู้ชมคะที่เราเล่าไปว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ที่มีอดีตสามีมาฉุดอดีตภรรยาเนี่ยค่ะ
ก็คือภรรยาเขาแยกทางกันแต่สามีพยายามจะตามตามหา
สามีก็เลยมากับเพื่อนเนี่ยผู้ชายสี่คนที่ฉุดไปคืออดีตภรรยานะ
ฉุดขึ้นรถไปเลย อุ้มไปเลยนะฮะ
กลางวันแสกไม่แคร์สายตาผู้คนฉุดขึ้นรถแล้วก็หายไปเนี่ย
ทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเขาก็เป็นห่วง ว่าเอ๊ะถูกฉุดไปจะเป็นยังไงบ้าง ครับ
แต่เบื้องต้นทางผู้หญิงที่ถูกฉุดเนี่ยเขาก็ติดต่อกับทางครอบครัว
ติดต่อกับเพื่อนบอกว่าเขาปลอดภัยดี
แล้วก็ผู้ชายที่ก่อเหตุก็เหมือนกับว่าจะเข้ามอบตัวด้วยนะคะ
กรณีนายปิยพงศ์อุตสาสารคนนี้เขาประกอบอาชีพเป็นร่างทรงนะ
ร่างทรงแบบเจ้าเข้าผีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาไปกับเพื่อนผู้ชายอีกสามคนนะ
ไปบุกอุ้มอดีตภรรยานางสาวจิยาดาเว้นบาปหรือว่าน้องมิ้น
ตรงนี้เป็นลานจอดรถของหอพักนะคะ หอพักอภิสแควร์ ถนนอุตรดิตถ์
ภายในเขตนครเชียงรายฉุดขึ้นรถเก๋งโตโยต้าสีขาวไปเลย
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดมกราคมละ เหตุผลก็คือตัวนายปิยพงศ์เนี่ยบอกว่า
แยกกันกับภรรยาแยกกันอยู่มาเป็นปีแล้วนะคะ
ก็มาง้อขอคืนดีกับภรรยาแต่ที่ภรรยาเลิกไปก็เพราะว่าทนพฤติกรรมของนายปียพงศ์ไม่ไหวอะ
เพราะนายปียพงศ์ชอบทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยก็เลยแยกทางกัน
แต่นายปียพงศ์ก็ยังตามง้อตามตื้ออยู่นะคะสุดท้ายเนี่ยมาบุกอุ้มเข้าไปเลย
เหตุการณ์นี้นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูไปเนี่ยมันจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
ก็เลยมีการแชร์กันในโลกออนไลน์
คดีนี้ตำรวจบอกว่าได้รับการติดต่อจากผู้หญิงที่ถูกฉุด
นางสาวจียดาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเดินทางด้วยรถโดยสารจากจังหวัดเชียงใหม่

ส่วนนายปียพงศ์คนก่อเหตุก็ติดต่อตำรวจไปเหมือนกัน
บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามอบตัวแต่สุดท้ายก็ติดต่อทั้งคู่ไม่ได้เลย
ไปจับพิกัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้เนี่ย
นางสาวจิยาดาอยู่ในพื้นที่นู่นเลยนะคะกาญจนบุรี
เราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ต่อ
ทีมข่าวของเราไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือหอพักของนางสาวจียดาที่เขาไปพักที่นี่
ก็อยู่ด้านหลังอภิษแควร์ตัวเมืองเชียงรายอะนะ
ก็เป็นจุดที่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
คนดูแลหอพักที่นี่ไม่ให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าวนะคะ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาดูแลหอพักนี้ได้แค่ไม่กี่เดือน
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารที่อยู่ใต้หอพักแห่งนี้ค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยรู้จักกับน้องมิ้น
เพราะน้องมิ้นก็เคยมาซื้อของที่ร้านอยู่บ่อย
แต่ปกติมาทีไรก็มากันหลายคนน้องมิ้นไม่เคยเดินคนเดียว
แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าอดีตสามีที่มาฉุดน้องด้วยนะคะ
ช่วงเช้าวันเกิดเหตุไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้องมิ้นไม่ได้มากับกลุ่มเพื่อน
เพราะแต่ละครั้งจะมากันหลายคนอยู่แล้ว
ช่วงเวลานั้นตัวเองก็เปิดร้านอยู่นะ
ก็อยู่หน้าร้านด้วยก็ได้ยินเสียงชุลมุนกันอยู่แต่ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เจ้าของร้านอาหารก็บอกกับนักข่าวของเราด้วยนะคะว่าสงสารน้องนะน้องเป็นเด็กที่น่ารัก
ก็พยายามถามน้องเขามีอะไรเหรอมีอะไร
เพราะเราก็ไม่รู้ เขาก็เล่าเล่าให้ฟังบอกเหรอ พี่ไม่เห็นเราบอกก็
เห็นเขาวุ่นวายกันนะแต่ไม่รู้เรื่องอะไรว่าเรามัวแต่ขาย

ว่าสงสารน้องนะน้องเป็นเด็กที่น่ารักก็ไม่รู้ว่าอดีตสามีฉุดไปจะไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ก็อยากจะให้เอาน้องมาส่งอยากจะให้คุยกันมากกว่าไม่อยากจะให้ใช้วิธีแบบนี้นะคะ

คนนี้ก็ยังตามตื้อ เคยมีการลงบันทึกประจำวันเรื่องของทำร้ายร่างกายเอาไว้แล้วด้วยนะคะที่สภ.เชียงดาวตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแต่คุณพ่อ

เขากับพี่สาวเขาก็มักจะมาเล่าให้ผมฟังว่าเออจะต้องทุบตีน้องมิ้นนะ
ลงไม้ลงมือกับน้องมิ้นนะ ผมก็บอกผมก็ได้แต่บอกว่า
มันเป็นครอบครัวของเขาอะนะเราก็เข้าไปยุ่งมากไม่ได้อย่างนี้ครับ
ตัวของน้องมิ้นเนี่ยมีร่องรอยบาดแผลอะไรไหมระหว่างที่มาอยู่กับเราว่า
อ๋อมีครับมีมีตรงนั้นมีมีมีรอยฟกช้ำดำเขียวมีครับ
ช่วงต้นแรกแรกตอนนั้นที่มานะครับ อืมอืมอืมแล้วทีนี้เนี่ย
น้องเนี่ยเขาได้ติดต่อมาหาแล้วไหมพ่อหลังจากที่หายไปเนี่ย
ผมเพิ่งได้รับรายงานเมื่อกี้เนี่ยนะเย็นนี้น่าจะได้ข่าวดีอะครับเย็นเนี้ยผม
คิดว่าตอนนี้ผมได้รับข่าวว่า น่าจะเจอตัวน้องมิ้นได้เย็นนี้นะ
น่าจะได้น้องตัวน้องมิ้นเย็นนี้นะ พ่อของน้องมิ้นก็บอกนะคะว่าสงสารลูกสาวมาก
ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ก่อนหน้านี้ลูกสาวก็เล่าให้ฟังอยู่เหมือนกัน
เล่าให้ฟังถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับทางอดีตลูกเขยเนี่ยนะคะ

เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ไม่รู้ว่าลูกสาวถูกฉุดไปจะโดนทำอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็อยากจะขอให้อดีตลูกเขยส่งตัวลูกสาวของพ่อกลับมาให้ปลอดภัยด้วย
ครับทีนี้มีรายงานข่าวด้วยว่าตำรวจเนี่ยได้รับการติดต่อมาจากคุณครูคนหนึ่ง
เป็นครูที่ดูแลหอพักพยาบาล
บอกว่านางสาวจิยดาเนี่ยมีการวิดีโอคอลไปหาเพื่อนในหอพักด้วย
บอกว่าเนี่ยนะกำลังจะขึ้นรถไปถึงเชียงใหม่สักสองทุ่มของวันนี้นะครับ
แล้วก็จะเดินทางกลับไปที่เชียงบรายภายในคืนนี้
เดินทางมาพร้อมกับอดีตสามีและคนที่ถูกออกหมายจับทั้งหมด
แล้วก็ยืนยันว่าปลอดภัยดีนะฮะไม่ได้เป็นอะไร
แต่ว่าจากข้อมูลพบว่านางสาวเจียดาเคยติดต่อ
ตั้งแต่เกิดเหตุแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มาตามที่พูด
ตำรวจเลยยังไม่ปักใจเชื่อและไม่ได้ติดตามตัวว่า
เธอเนี่ยทำเองหรือมีคนบังคับให้วีดีโอคอลไป
ว่าจะกลับแต่สุดท้ายก็ไม่มา
ซึ่งตอนนี้ก็พบว่ายังคงอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นบ้านพักของทั้งคู่ตอนที่เขาแต่งงานกัน
สาเหตุของการอุ้มเนี่ยมาจากที่ฝ่ายชายต้องการจะขอคืนดีกับฝ่ายหญิง
เพราะทั้งคู่เนี่ยมีลูกด้วยกันอยากกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแบบสมบูรณ์นะครับ
แต่ว่าการทำลักษณะแบบนี้ของนายปิยพงศ์ผู้ชายเนี่ย
เคยก่อเหตุแล้วก็มีการแจ้งความไว้แล้วสามพื้นที่
ทั้งที่เชียงใหม่ที่อำเภอฝางครั้งล่าสุดก็ที่สพเมืองเชียงบราย
ตอนนี้ตำรวจออกไหมจับในข้อหาเดียวคือร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
ถึงแม้สุดท้ายเป็นเรื่องในครอบครัวก็ตาม
แต่ว่าตำรวจต้องเร่งติดตามตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
นะคะเหมือนกับว่าเจอตัวผู้หญิงแล้วนะคะ
แล้วทางตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือปคมเนี่ย
ได้พาตัวผู้หญิงที่ถูกฉุดไปนางสาวจียาดาเนี่ย
ไปที่สารกลางจังหวัดเชียงรายเรียบร้อยแล้ว
เพื่อตรวจสอบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นก็เป็นปัญหาเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวนี่แหละค่ะ
แล้วก็นำมาซึ่งเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้นะคะ